ตรวจสอบดวงชะตากับหมอไก่พพาธินีก่อนค่ะ

หมอไก่นะคะเมื่อวานนี้ให้หมอไก่เกริ่นไปเรียบร้อยแล้วว่า
วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของแต่ละราศีสามราศีที่ดวงจะดีในช่วงเดือนสิงหาคมนี้
ใช่ค่ะจะมีทั้งหมดสามราศีด้วยกันนะคะ
ราศีแรกนะคะนั่นก็คือชาวราศีสิงค่ะ

ใช่เลยค่ะชาวราศีสิงศ์นะคะก่อนที่จะไปดูดวงกัน
ขอให้คุณเตรียมอย่างหนึ่งก่อนคือผ้าขนหนู
เพราะว่าในช่วงเดือนนี้เนี่ยชาวราศีสิงศ์โอ้โหจะเหงื่อตกเป็นปี๊บเลย

ใช่คืองานเยอะนะคะงานเยอะงานหนักชาวราศีสิงศ์เนี่ย
เรียกได้ว่าต้องทำงานควบทีเดียวหลายงาน
งานหนักงานเยอะนะคะ
ถึงแม้ว่าชาวราศีสิงศ์จะมีลูกน้องมีบริวารมีคนช่วยเหลือ
แต่สุดท้ายชาวราศีสิงศ์เนี่ยก็ต้องเหนื่อยอยู่ดี
เพราะว่าชาวราศีสิงศ์อยากจะให้งานมันออกมาดีที่สุด
เพอร์เฟคสุดก็เลยต้องไปดูงานด้วยตัวเอง

พอพูดมาถึงประโยคนี้หลายคนอาจจะฟังแล้วอาจจะงงว่าเอาแล้วมันดีตรงไหน

คืองานเยอะจริงแต่จะประสบความสำเร็จ

อ๋อ เรียกว่าเหนื่อยแต่คุ้มแน่นอน

ใช่เลยค่ะแล้วชาวราศีสิงศ์ไม่ได้ดวงดีแค่นั้น

ดวงของชาวราศีสิงศ์เนี่ยมีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องของผู้ใหญ่

เพราะมีแบ็คมีคนคอยสนับสนุนดี
แบ็คดีก็มีชัยไปกว่าครึ่ง

อุปถัมภ์คำชูดีแล้วอย่างนี้รวมไปถึงคนข้างกายด้วยไหมคะ

ชาวราศีสิงศ์แต่ละคนเนี่ยดวงไม่เหมือนกัน

บางคนมีคู่บางคนไม่มีคู่

แต่ถ้าคนมีคู่เนี่ยเรียกได้ว่าได้เปรียบ

เพราะว่าดวงของเขามีเกณฑ์คู่พารวย

เอาแล้วคนเกิดราศีสิงศ์ที่ไม่มีคู่ทำไงอะคะหมอ
ง่ายหาแฟนสิคะ อันนั้นยากค่ะ

จะกลายเป็นมีเกณฑ์เจ็บเนื้อเจ็บตัวแทน

เจ็บสิครับมีคู่อยู่ดีอยากจะมีเป็นขี้เดี๋ยวก็โดนตีหัวแตก

ก็คือราศีสิงศ์เนี่ยจะมีคนอุปถัมภ์

คนที่มีคู่ในราศีสิงศ์
ดวงคุณจะหนุนนำกันให้มีสิ่งดี
โดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับงานไหมคะหมอไก่
ใช่ค่ะคือเหมือนกับว่าคนรักเนี่ยจะช่วยคุณในหลายด้านนะคะ
ในเรื่องของการใช้ชีวิตด้วยแล้วก็เรื่องของการงานด้วย
แล้วอย่างนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ราศีสิงศ
ควรจะมีโอกาสไปกราบไหว้ไปสักการะสักครั้งหนึ่ง

ขอแนะนำว่าให้ไปไหว้ไต่เสียหุกโจ
หลายคนฟังแล้วอาจจะรู้สึกไม่ค่อยคุ้นหู

อ่าใช่ค่ะแต่ว่าท่านสำเร็จเป็นอรหันต์แล้วก็คือได้ชื่อว่าไต่เสียหุกโจ้

นะคะคืออย่างนี้ค่ะไต่เสียหุกโจ้เนี่ยท่านเป็นสัญลักษณ์ของคนที่เหมือนกับว่า
มุ่งมั่นในการสร้างเนื้อสร้างตัวไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา
ใช่ไม่ยอมแพ้ต่อความยากลำบากไม่ยอมแพ้ต่อชาติกำเนิด
ก็ขอให้ชาวราศีสิงศ์นะคู่มีหัวใจเหมือนสิงห์นะ
ไปไหว้ไต่เซียหุกโจ้สักครั้งหนึ่งนะคะ
แล้วดวงชะตาของคุณโอ้โหจะดีแบบทะยานติดปีกเลย
ถ้ามีโอกาสก็อยากให้ลองไปไหว้กันดูนะคะ
ส่วนราศีต่อไปที่ดวงมีเกณฑ์จะดีในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ก็คือ

ใช่ค่ะชาวราศีพิจิกษ์นะคะเรียกได้ว่าดวงดีแบบไม่มีอะไรมากั้น

คือแบบดวงมาฟ้าเปิดเลยนะคะ
เรียกว่าดีทั้งสองเรื่องนะคะทั้งการงานแล้วก็การเงินด้วย

ใช่ค่ะอย่างในเรื่องของการงานนะคะช่วงที่ผ่านมาชาวราศีพิจิกษ์โอ้โห

เจอปัญหาเยอะเจอปัญหาเจออุปสรรคเจอการแข่งขัน
หวังว่าจะสำเร็จมันก็ยังไม่สำเร็จสักที

ในเรื่องของการงานนะคะการงานมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้น
มีโอกาสดีเข้ามาในชีวิตนะคะ
ส่วนในเรื่องของการเงินช่วงที่ผ่านมาแบบก็รุ่มดอนนะคะ
เกินบ้างขาดบ้าง ไม่ใช่สตินะเกินเกินขาดขาด ค่ะ

เงินเงินค่ะบางทีก็เกินบ้างขาดบ้างบางทีก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน

หาเงินได้มากขึ้นไม่ค่อยเดือดร้อนในเรื่องของการเงินแล้ว
ก็คือราศีพิจิกเนี่ยช่วงนี้ดวงจะดีขึ้นแหละ
เห็นชัดเจนว่าไปในทิศทางที่มันดีขึ้นนะ

แล้วราศีพิจิกษ์นี้ควรจะเสริมดวงยังไงคะ?
อ่าขอแนะนำว่าให้ชาวราศีพิจิกษ์นะคะ

ซึ่งจริงแล้วเนี่ยเจ้าพ่อเสือก็มีอยู่หลายที่

แต่ว่าที่ดิฉันจะแบบแนะนำเลยนะคะ

อ่าใช่ค่ะเพราะว่าดิฉันเคยไปขอพรแล้วได้ผลจริงๆ อ่า เออ
ก็เลยจะขอแนะนำให้มาไหว้ที่นี่นะคะ
ที่แนะนำให้ชาวราศีพิจิกษ์มาไหว้เจ้าพ่อเสือ

ชาวราศีพิจิกเนี่ยโอ้โหช่วงที่ผ่านมาชีวิตก็โชคโชนนะ

ไหว้เจ้าพ่อเสือเนี่ยเราจะหวังผลในเรื่องของการกระจัดปัดเป่า

ใช่ค่ะแล้วก็เหมือนกับว่าเสริมดวงในเรื่องของอำนาจบารมี
ในเรื่องของการงานแล้วก็การเงินด้วย

มีโอกาสเนาะราศีพิจิกษ์นะคะก็แวะเวียนไปเนาะ
ที่สารเจ้าพ่อเสือที่บางว่าที่หมอไก่แนะนำนะ
ส่วนราศีสุดท้ายที่ดวงดีในช่วงสิงหาคมนี้ก็คือ

เรียกได้ว่าเป็นราศีที่โอ้โหได้เปรียบราศีอื่นอยู่มากเลยนะ

คือชาวราศรีมีนถือว่าเหมือนกับว่าเป็นราศีที่ดวงชะตาเข้าข้าง

เวลาที่จะทำอะไรแล้วเนี่ยก็จะประสบความสำเร็จได้ง่ายนะคะ
แล้วก็ดวงของเขาจะมีคนที่คอยช่วยเหลือ

ผู้ที่มีผลกับเรื่องของงานของเขาเนี่ย

ใช่นะคะถ้าสมมติว่าชาวราศรีมีนในช่วงนี้
จะไปติดต่องานเสนองานสมัครงาน
หรือทำอะไรที่มันสำคัญสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของงาน

เรื่องของการงานมีโอกาสประสบความสำเร็จมาก
แล้วอย่างนี้ราศีมีนเองเนี่ย

ขอแนะนำนะคะให้ชาวราศรีมีนนะคะ

เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าชาวราศรีมีนเนี่ย
ดวงมีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องของคนอุปถัมภ์

ก็เป็นในเรื่องของการเสริมดวงนะ

ใช่เราก็จะได้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานแบบง่าย

แล้วอย่างนี้คือราศีอื่นที่ดวงในช่วงสิงหาคมนี้อาจจะไม่ได้ดี
เหมือนสามราศีนี้เราสามารถไปเสริมดวงเหมือนกันได้ไหมคะ?

ถ้าสมมุติว่าใครที่แบบว่าตอนนี้กำลังเจอกับอุปสรรคปัญหา

เอาล่ะคุณผู้ชมนี่ก็เป็นสามราศีนะที่ดวงเนี่ยเตรียมจะดีขึ้นเลยในช่วงสิงหาคมนี้นะคะ

ยังไงวันนี้ขอบคุณหมอไก่มากขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะหมอไก่มาก